บรรยากาศตรุษจีนแบบนี้ปีใหม่จีนแบบนี้เอง
ตามความเชื่อถ้าเกิดว่านับตามปีนักศัตริย
เขาบอกว่าปีนี้เองเป็นปีวอกทอง
แล้วก็จะชงกันกับหลายปีนักศัตริย์เหมือนกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชงกับปีวอก ปีมะเสง ปีกุลต่างๆ เป็นต้น ค่ะ
ชงหนักชงเบาร้ายแรงแตกต่างกัน

คุณผู้ชมครับข้อมูลจากหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับ
บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นปีนักศาสตร์วอกนะครับเป็นปีลิงนั่นเอง
ในปีนี้เองจะมีหลายปีเหมือนกัน
ที่จะชงกันกับปีลิงซึ่งต้องระมัดระวัง
การแบ่งโซนการชงนั้นก็จะแบ่งเป็น สาม ระดับหรือว่า สาม โซนด้วยกันนะครับ
ชงมากที่สุดชงหนักที่สุดก็จะเป็นโซนสีแดง
ถ้าหากว่าปีนี้ไม่ชงแล้วก็ดวงดีจัดอยู่ในโซนสีเขียว
แต่ถ้าหากว่ากลางครับดีบ้างไม่ดีบ้าง
ไม่ได้ดีจนสุดลิ่มทิ่มประตูไม่ได้เลวร้ายจนน่ากลัว
ถือว่าเป็นดวงกลางจัดอยู่ในโซนสีเหลืองนะครับ
เรามาดูกันก่อนครับในเบื้องต้นเนี่ยมี สี่ ปีนักษัตริย์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
นั่นก็คือปีนักศัตริย์ที่ชงกับปีวอกโดยตรงนะครับ
ปีนักศัตริย์แรกก็คือปีขานครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับ
หมอช้างบอกว่าปีขานั้นต้องระมัดระวังครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมากหน่อย
เรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีขานปีนี้จะชงหนักที่สุดกับปีลิงครับ
มาครับคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับ ปีที่ชงรองลงมาก็คือปีมะเสงนั่นเองนะครับ
ปีมะเสงนั้นก็ชงเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะหนักเบาลงมาน้อยกันเมื่อเทียบกับปีขานก่อนหน้านี้
มะเสงจะต้องระมัดระวังเรื่องของการงานและก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความครับ
โดยเฉพาะคนที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สองพันห้าร้อยแปด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันกับคนที่เกิดในปีมะเสงด้วยกันแต่ว่าเป็นช่วงปีพศอื่นๆนั้น
ช่วงเวลาแบบนี้ครับอาจจะเจอเรื่องค่อนข้างจะรุนแรงมากหน่อย
ไปต่อกันที่ปีวอกครับ ปีวอกนี้ก็ชนกับปีนักษัตริย์ปีนี้เหมือนกันนะครับ
โดยคนที่เกิดปีลิงในปีนี้ต้องระมัดระวังครับจะมีเรื่องวุ่นวายใจเรื่องวุ่นวายอารมณ์ต่างๆจะพลุ่งพล่าน
แล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่จะเป็นทุกขลาภตามมา ได้สิ่งดีเข้ามา
แต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจเกิดขึ้น
ถามว่าเน้นย้ำในปีไหนครับ คนที่เกิดปีวอกในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองสี่เก้าเก้า นะครับ และก็ สองพัน
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับนี่คือคำแนะนำจากหมอช้าง
ยังไม่หมดครับเป็นอีกหนึ่งปีนักษัตริย์ที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันจัดอยู่ในโซนสีแดงนะครับ
นั่นก็คือปีกุล ปีกุลปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดี
ต้องระมัดระวังนะครับก็จะมีอยู่สองช่วงพศที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
คือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ
นี่คือปีนักศัตริย์จำนวน สี่ ปีที่จัดอยู่ในโซนสีแดง คุณผู้ชมต้องระมัดระวังนะครับ
คราวนี้เราไปดูกันต่อครับสำหรับปีนักษัตริย์ที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ
ถือว่าค่อนข้างจะโชคดี สบายใจได้ครับ ปีนี้ยิ้มตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีได้เลยนะครับ
เริ่มต้นกันที่ปีนักสัตว์แรกก็คือปีชวดครับ ปีชวดบอกว่าปีนี้ดีที่สุดอะไรก็ดีไปหมด
การงานความรักการเรียนครอบครัวสุขภาพการเดินทาง
ถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นปัจจุบันนี้คือปีนี้เลิศและรุ่งเรืองที่สุดครับ
ไปครับคุณผู้ชม รองลงมาหน่อยนะครับก็เป็นปีฉลูปีนี้เริ่มดีขึ้น
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีขึ้น ดังนั้นคนที่เกิดในปีฉลูนั้น พอจะสบายอกสบายใจได้ครับ
เราไปดูกันต่อครับในปีนักษัตรต่อไปนะครับ ที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวนั่นก็คือปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่ครับ
เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
จะประสบความสำเร็จจะสุขสมหวังดังที่มุ่งมาตรปรารถนาครับ
ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมยังคงอยู่ในโซนสีเขียวนะครับสุดท้ายคือปีระกาหรือว่าปีไก่นั่นเองครับ
ดวงก้าวหน้าสุขภาพจะแข็งแรงนี่คือปีนักษัตริย์ที่จัดอยู่ในโซนสีเขียวครับ
ดวงดีพูดง่ายๆ ปิดท้ายกันที่โซนสีเหลืองครับ ดวงกลางๆ ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้เลวร้ายจนน่ากังวลนะครับ
มีปีไหนบ้างเริ่มต้นดูกันที่ปีแรกครับคุณผู้ชม ปีแรกคือปีเถาะครับ อย่างผมเองก็ปีเถาะเหมือนกัน
ปีนี้อย่างน้อยคือพออุ่นใจได้ คือครึ่งแรกเนี่ยปีแรกนี่นะครับในครึ่งปีแรกนั้นอาจจะเหนื่อยนิดนึง
แต่พออ่านต่อมาครับครึ่งปีหลังทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นดังนั้นคนเกิดปีเถาะอย่าเพิ่ง หมดรอยยิ้มนะครับ
ยังคงยิ้มได้ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถือว่าเป็นสีสันของชีวิต ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทครับ
ไปดูกันต่อครับ ในโซนสีเหลืองต่อไปนะครับนั่นก็คือปีมะเมียครับปีมะเมียนั้นข้อดีก็คือเรื่องของความรักจะราบรื่นขึ้นนะครับ
พูดถึงเรื่องความรักแล้วหลายคนก็น่าจะพอยิ้มได้นะครับ เป็นแรงผลักดันทำให้หัวใจนั้นมีความกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้น
ต่อไปครับในโซนสีเหลือง นั่นก็คือปีนักษัตริย์ปีมะแม่นั่นเองครับ การงานดีขึ้นครับ การเงินอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นัก
แต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะครับ
และสุดท้ายครับคุณผู้ชม ในโซนสีเหลืองนั่นคือปีจอนะครับ ชื่อเสียงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ตำแหน่งก็มีความมั่นคงเป็นปีที่มีโชคแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัวอื่นๆบ้างนะครับ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังครับ นี่คือคำแนะนำจากหมอช้าง หมอช้างยังไม่หมดนะครับ หมอช้างบอกอีกว่า ถ้าหากว่าต้องการจะแก้ชง เอาว่าให้อุ่นใจนะครับ จะทำอย่างไร ในเบื้องต้นนี้
ปีที่ชงอย่างหนักคืออยู่ในโซนสีแดง ปีขาน ปีมะเสง ปีวอก และปีกุลนะครับ
วิธีการก็คือให้พกสัตว์สัญลักษณ์คู่มิตรเอาไว้ครับ อธิบายง่ายๆก็คือว่า
ถ้าหากว่าเกิดปีมะเสงนะครับ ให้ห้อยสัตว์สัญลักษณ์คู่มิตรนั่นก็คือปีวอกครับ
ถ้าเกิดปีงูเล็กให้ห้อยลิงถ้าเกิดปีลิงให้ห้อยงูเล็ก
และถ้าหากว่าเกิดปีขาหรือปีเสือให้ห้อยสัตว์สัญลักษณ์ที่เป็นหมู
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเกิดปีหมูหรือว่าปีกุลนั้นให้ห้อยสัตว์สัญลักษณ์ที่เป็นเสือครับ
คือ จับแบบสัตว์คู่มิตรแบบนี้ ก็สามารถที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชมนั้นอุ่นใจมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
แล้วก็ต้องหมั่นเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะครับ

นี่คือคำแนะนำจากหมอช้างทศพรศรีตุลานั่นเองนะครับ
ทั้งสองท่านนี้ปีไหนกันบ้างครับคุณเขมสอน
ไม่อยากจะบอกปีเลยเดี๋ยวรู้อายุปีมาแม่ค่ะ

ดิฉันอุ่นใจได้อยู่ในโซนสีเขียวปีชวด

คุณผู้ชมก็เห็นคำแนะนำไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ